ข่าวต่อไปนี้ผมว่าสาวกหรือว่าคอทุเรียนไม่ถูกใจสิ่งนี้อืม
เวลาไปซื้อทุเรียนเนี่ยบางคนก็ซื้อเป็นลูกกลับไปแกะเองที่บ้าน
บางคนก็เอาแกะมาเลยเอาแต่เนื้อนะเดี๋ยวจะเอาเนื้อกลับไปกินที่บ้าน
แต่ผู้หญิงคนนี้เขาไปซื้อเขาบอกว่าครั้งเดียวพอไม่โอเค
มันไม่ได้แค่เนื้อมันมีแกนของทุเรียนเนี่ยมากับภูของทุเรียนด้วยเหมือน
แบบแม่ค้าแบบพยายามจะหลอกตบตาเธอนะฮะไปดูสิ่งที่เธอ

นี่ฮะ แต่จริงแล้วมันก็ต้องมีอย่างนี้มาเนอะ อืม
เวลาแกะทุเรียนมาถ้าเกิดว่าแกะจากจากลูกมาเนี่ยนะ คือพูดง่ายๆคือมันจะได้เป็นส่วนยึดให้สองเม็ดเนี่ยมันติดกัน
งั้นมันจะภูมันจะแตกจากกันใช่ไหมฮะเออแต่คนเขาซื้อมาเขาบอกว่า
แกนมันเยอะขนาดนี้ล่ะเนื้อมันก็ไม่เยอะมันทำให้รู้สึกว่าได้
ได้ภูใหญ่เนื้อเยอะแต่พอแกะออกมาแล้วเนื้อมันไม่ได้เยอะเท่านี้
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เออเนี่ยคุณผู้ชมก็ในมุมของลูกค้าเขาบอกว่า นี่ก็มุมลูกค้านะ
แกะออกมาแบบนี้ทุเรียนที่แกะเนื้อแล้วแถมแกนทุเรียนมาด้วยทำให้ลูกค้า
ผู้หญิงคนนี้เขาเขาบอกเขาแอบคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะนี่มันมันเป็นกลงอย่างหนึ่งของ
แม่ค้าหรือเปล่าเป็นการเอาเปรียบเรื่องของน้ำหนักหรือเปล่านะคิดว่าแม่ค้าน่าจะชั่ง
หนักเฉพาะทุเรียนที่แกะออกมาสุดท้ายกลายเป็นว่ามันต้องไปรวมแกนที่มัน
เอาออกมาด้วยมันก็เลยหนักเข้าไปอีกอะไรแบบนี้เนี่ยนะฮะรู้สึกว่าเสียเปรียบ
เธอก็เลยเอาคลิปไปโพสต์ลงในติ๊กต๊อกหวังว่าเป็นบทเรียนให้กับคนที่ชอบทานทุเรียน